ทาสยาแค้นพ่อตาแจ้งจับยาเผาบ้านวอด พ่อแจ้งใช่ไหม ค่ะ
พ่อแจ้งอย่าอยู่กันเลยผมเผาบ้านพ่อแล้ว
นี่แหละครับเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดมันจะเบอร์หน่อยมันจะไกลหน่อยนะคุณผู้ชม
ผู้ก่อเหตุอยู่ตรงนั้นนะครับในอามในอามอายุสามสิบฮะ
นะครับขี่มอเตอร์ไซค์นะครับแล้วก็อุ้มทีวีสามสิบเก้านิ้ว
หนีออกจากบ้านหลังเกิดเหตุนะครับบ้านเลขที่เก้าสิบห้าทับสอง
หมู่สิบเจ็ดบ้านหนองใสนะครับตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองอุดรธานี
ก่อเหตุปั๊บแล้วก็จุดไฟเผาบ้านพ่อตาแม่ยายช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้
นางอรกัญญาโพคาพาณิชย์อายุสี่สิบห้าปีนะครับเล่าบอกว่าบ้านเนี้ยนะ
แม่ยายเล่าเหล็กดัดมุ้งลวดถูกงัดออกหมดนะฮะ
ที่ห้องโถงในบ้านโซฟาก็ถูกไฟเผาทีวีสามสิบเก้านิ้วกับมอเตอร์ไซค์
หายไปนี่ครับร่องรอยความเสียหายผู้ก่อเหตุคือลูกเขยติดยา
ติดมานานแล้วนี่แม่ยายเล่านะนะครับเธอกับสามีเตือนบ่อยจนทะเลาะกันนะครับ
แล้วเสพก็คลั่งเสพก็คลั่งเอามาฟังพ่อตาบ้าง
นายสมใจโพคาพาณิชย์เชื่อว่านะครับสาเหตุมาจากเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ย
เขยถูกจับยาหมายถึงถูกจับคดียาเสพติดเนี่ยนะ
ตำรวจเนี่ยพาตัวมาค้นที่บ้านนะครับแล้วก็เจอยาบ้าซุกอยู่เก้าสิบเมตรนะฮะ
ทำให้เขาไม่พอใจและคิดว่าพ่อตาเป็นคนแจ้งนะครับ
ที่เขาเนี่ยนะเป็นคนเอาตังค์สี่หมื่นห้าไปประกันตัวไอ้ลูกเขยออกมานี่นะฮะ
หลังประกันตัวออกมาเนี่ยลูกก็มาก่อกวนที่บ้านสามครั้งแล้ว
ครั้งนี้ทนไม่ไหวทนไม่ไหวนะครับเขาเนี่ยเคยถึงขั้นจะจะฆ่าตัวตายนะ
เคยทำระเบิดแล้วเอาเชื้อเพลิงใส่กระป๋องชนวนเป็นสายไฟแล้วนะ
ดำเนินการจนถึงที่สุดเพราะว่าผมนอนบ่ได้เลยครับแต่ละคืนครับผมคิดว่าคันแม่นผมมาอยู่นี่เร็ว
ปีอันนี้ต้องฟังแม่ฝั่งในอาร์มเขาบ้างนะ ยอมรับแม่บอก

ลูกติดยาจริงแหละแล้วติดคุกมาแล้วด้วย
พ้นโทษมาเมื่อปีสองพันร้อยหกสิบสามขออภัยครับ

ให้โอกาสกลับไปอยู่กับลูกสาวเขา

เธอก็แม้จะเป็นแม่หรอก
ตำรวจจับไปดำเนินคดีเลยถ้าทำแบบนี้